กระบวนการเจรจาจากเหตุการณ์ดรวันชัยดนัยตโมนุษอาจารย์ราชภัฏพระนคร
ถามตรงๆกับจอมขวัญจะยกขั้นตอนการเจรจาของตำรวจมาคุย
นาฬิกาห้าสิบนาทีบทเรียนเจรจาดร.วันชัย